กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์นะคะ ปัญหาภูเขาขยะที่เนินเขาทองในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเข้าขั้นวิกฤตค่ะ
หลังจากที่ปริมาณขยะสูงขึ้นในขณะเดียวกันนะคะแหล่งน้ำตามธรรมชาติเนี่ย
ก็ได้รับผลกระทบหลังจากที่มีการพบว่าน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็น
แล้วก็กลายเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อมนะคะนี่คือภาพนาทีที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
รวมทั้งนายกองเอกพงศธรสิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
พร้อมด้วยนายอำเภอและก็คณะกรรมาธิการท้องถิ่นเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคแปด
เข้าตรวจสอบบ่อขยะเชิงเขาทอง ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ ห้า ตำบลแก่งเซียน อำเภอกาญจนบุรีนะคะ
อำเภอเมืองกาญจนบุรีซึ่งนาทีแรกที่เห็นเนี่ย
ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่เขาต่างตกตะลึงเพราะว่ากองขยะสูงขนาดใหญ่เทียบเท่ากับภูเขา
แล้วก็มีรถแบ็คโฮนะคะซึ่งกำลังเกลี่ยกองขยะเข้าไปรวมกัน
ปริมาณขยะที่มีอยู่ค่อนข้างวิกฤตแล้วก็มีปริมาณมาก
หลังจากที่มีการนำมาทิ้งต่อเนื่องทุกวันวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ตันค่ะ อีกทั้งยังไม่มีการจัดการบริหารจัดการในการคัดแยก หรือแม้กระทั่งการทำลายด้วยการไปฝังกลบทำให้ปริมาณขยะ
มีในเวลานี้นะคะเกือบสี่ล้านตันสี่ล้านตันนะคะคุณผู้ชมทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ทางจังหวัดเนี่ยต้องมีการเร่งหาแนวทางในการบริหารจัดการขยะ
ทั้งนี้ภูเขาขยะนี้นะคะส่งผลกระทบต่อประชาชนในรัศมี ห้าร้อยถึงหนึ่ง กิโลเมตร
โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงคนทั่วไปคนแก่เด็กผู้สูงวัยค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีการเร่งจัดการในอนาคตในเวลาอันใกล้เนี่ย
อาจจะส่งผลให้ชาวกาญจนบุรีได้รับผลกระทบทั้งจังหวัด
นอกจากนี้ปริมาณกองขยะที่เยอะมหาศาลแบบนี้นะคะ สิ่งที่ตามมาคือปัญหามลพิษของบ่อขยะก็วิกฤตเช่นเดียวกัน
เพราะว่ากรมควบคุมมลพิษค่ะได้ระบุว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะคะ
ค่าสารอินทรีย์ในแหล่งน้ำธรรมชาติเกินค่ามาตรฐานแล้วค่ะ
ซึ่งเป็นผลมาจากบ่อขยะจุดนี้นี่แหละทำให้แหล่งน้ำในธรรมชาติเน่าเสีย
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์
รวมทั้งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้น้ำอะนะคะ

เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ